กล่อมไก่ แล้วคุณ อ๋อเหรอ อ๋อผมเห็นเคยกล่อมแล้วเพลินดีผมก็เลยหลับตามไปเลย เออ เฮ้ยมันดูเพลิดเพลินนะดู เอาถามคุณผู้ชมคุณเลี้ยงไก่อยู่ที่บ้านอะถ้าสมมุติคุณเลี้ยงไก่อะคุณเคยกล่อมให้ไก่หลับได้ไหม อะเนี่ยเธอทำได้ ฟังเสียงเพลงไปด้วย โอ้โห ไม่เคย
รักและผูกพันกับไก่ตัวนี้มากเหตุผลนะก็คือคุณแม่นางกุลค่ะ
พายาเรือนวงหรือว่าเธอคนนี้นี่แหละที่เป็นคนชัก
นำให้ไก่เนี่ยมารู้จักกับเด็กหญิงคนนี้น้องขวัญข้าวคือเรื่องของเรื่องตอนแรกๆเนี่ยน้องแกไม่ค่อยมีเพื่อนไงน้องขวัญ ข้าวอะตัวคุณ แม่คุณกุลพายานะครับก็เลยเอาไก่เนี่ยมาให้เลี้ยง ค่ะ อ๋อ
เป็นเพื่อนก็โตมาด้วยกันเลยนะ รักและผูกพันกันมาก ไปไหนนะไก่ก็ต้องตามไปด้วย เรียกว่ามันแสนรู้อะ ดู

ที่หัวแล้วก็หน้าอกของเจ้าไก่ตัวนี้

เรื่องราวน่ารักเอามาให้ดูกัน

เหมือนกล่อมหมากล่อมแมวอะ
นอนหงาย เอาไก่นอนหงาย ต่างสายพันธุ์แล้วดู คุณ
ไม่ใช่ง่ายนะครับปกติถ้ามันไม่ได้อยู่ในท่าทางปกติของมัน

คุณดูดิมันหลับแบบคอพับไปเลยอะ

เออปกติมันจะ

ตัวเห็นไหม มันนอนเหมือนนอนหงายอะคุณมันนอนหงายเหมือนเหมือนแมวเหมือนหมา

คุณนอนเหมือนหมาเหมือนแมวอย่างที่บอกมันยืนอย่างนี้ใช่ป่ะ

รักน้องรักก็เป็นความรักความผูกพันเนาะ

ระหว่างคนกับไก่เราไม่ค่อยเคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ